อีกเรื่องหนึ่งนะคะมาดูเรื่องของตำรวจนครบาลลาดพร้าวค่ะ
ได้บุกจับหนุ่ม ยี่สิบหก ปีตามหมายจับคดียักยอกทรัพย์นะคะ
ก่อนที่หนุ่มคนนี้นะคะจะใช้รถพยาบาลในการขนยาเสพติด

ซึ่งก็พบว่ามีจำนวนมากนะคะกว่า
แสนเม็ดไอซ์อีกสามกิโลกรัมทีเดียว
เวลาตีสองที่ผ่านมาค่ะตำรวจนครบาลนั้นได้นำตัวนายเดชหรือเต้ชนะธีรโรจน์อายุ ยี่สิบหก ปีพร้อมกับของกลางยาบ้า หนึ่งแสนสองหมื่น เม็ดไออีก สาม กิโลกรัม
สีขาวที่ดัดแปลงเป็นรถพยาบาลรับผู้ป่วยมีสติ๊กเกอร์มูลนิธิแห่งหนึ่งติดอยู่ที่ข้างรถนะคะ
ก็จับตัวมาแถลงว่าสามารถจับกลุ่มตัวนายเดชหรือเต้นี้ได้ที่ลานจอดรถ เอช อาร์ Resident Condo
ย่านแฮปปี้แลนด์นะคะเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร
เนื่องจากผู้ต้องหานั้นมีหมายจับในข้อหายักยอกทรัพย์ของตำรวจภูธรคูคตจังหวัดปทุมธานี
จึงได้เข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ห้องเช่าและเมื่อชุดจับกลุ่มได้สังเกตเห็นผู้ต้องหามีพิรุธคล้ายกับเมายาเสพติด
ก็ได้ตรวจปัสสาวะปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกายนะคะ
จากนั้นก็เลยขยายผลจนผู้ต้องหานั้นรับสารภาพว่ามียาบ้าและไอซ์ซุกซ่อนเอาไว้ในรถตู้ของกลางที่จอดเอาไว้ในลานจอดรถหน้าที่พักค่ะ
พอเข้าตรวจค้นก็พบยาเสพติดจำนวนมากตามที่ได้กล่าวไปนะคะ
ผู้ต้องหายังยอมรับอีกค่ะว่ารับยาเสพติดมาจากย่านสุวินทวงศ์ก่อนที่จะนำมาพักเอาไว้ที่ที่พัก
เพื่อเตรียมนำของกลางทั้งหมดซุกซ่อนในรถตู้และรอนำไปส่งให้กับนายทุนคนหนึ่งที่ภาคใต้
ทำแบบนี้มาแล้วสองครั้งครั้งแรกได้ค่าจ้างสองแสนบาทนะคะ
ส่วนครั้งนี้ถ้าหากว่าทำสำเร็จก็จะได้ค่าจ้างถึง สามแสน บาททีเดียว
ก่อนหน้านี้ค่ะเขาก็ใช้วิธีนั่งรถทัวร์ไปส่งของ
แต่ว่าหลังจากที่ได้ค่าจ้างก้อนแรกมาก็เลยไปซื้อรถตู้ของกลางนี้มาจากเพื่อน
เพื่อดัดแปลงเป็นรถพยาบาลตบตาเจ้าหน้าที่นะคะ
โดยผู้ต้องหายืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิใด
เพียงแต่ว่าซื้อรถมาจึงยังไม่ได้ลอกสติ๊กเกอร์ของมูลนิธิออกนั่นเอง